เพลงที่สองนะครับ
มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

ได้

ร้องได้ให้ล้าน
เท่สุดๆไปเลยค่ะ

จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากคุณสายันสัญญานะครับ
เป็นเพลงดังสร้างชื่อให้กับพี่เป้าในช่วงแรกเลย

ห้าร้อยหก หรือเจ็ดจะประมาณนี้ใกล้เคียง

ผมนะฮะผลงานเพลงโดยคุณฉลองการะเกด
ดนตรีโดยคุณราเชนเรืองเนธ

เพลงนี้กับไอ้ไก่จ๋าอะไรเนี่ย

มาถึงเพลงที่สามกันล่ะ
เพลงนี้มีมูลค่าถึง

ถ้าคุณโจ้พร้อมแล้ว
อินโทรเพลงที่สาม มาเลยครับ
โอ้ชอบมาก

เป็นวัยรุ่นพอดีเพลงนี้จะต้อง

อีกเพลงหนึ่งเลยที่ฟังดนตรีฟังทำนองแล้วเพลิดเพลินฟังแล้วอยากเต้น
ข้างล่างเป็นไงครับใครทันน่าจะทันกัน

คิวไม่ใช่เกิดไม่ทันแกยังไม่ตายจากภพที่แล้ว
หนูต้องหยุดใช้คำว่าเกิดไม่ทันกับพี่ตีโดยเด็ดขาดนี่เขาไม่
คิวไม่ทราบใช่ไหมเขาไม่ตายมากี่พบกี่ชาติแล้วพี่คิว
นะเพลงนี้ทุกคนเคยได้ยินหมด นะฮะ
นี่เป็นเพลงมีจังหวะนะต้องแบบกระจับกระจับ
คุณผู้ชมทางบ้านก็น่าจะรู้จักนะครับ
ถ้าอยู่ในวัยที่ประมาณสี่สิบห้าสิบไปเนี่ยน่าจะรู้จักทุกคน
คุณป่าคะพี่โจ้แกกลับไปยังคะเนี่ย
ไม่รู้นะใครเห็นแกเรียกแท็กซี่ออกไปหรือเปล่า

เอาละครับพี่โจ้ฟังไปแล้ว
เพลงที่สามมูลค่าสองหมื่นบาท
ตกลงว่า จะเล่นหรือจะหยุดครับ

ตกลงใจที่จะเล่นนะครับตอนนี้

คุณป่าเขาจะถามแล้วว่าคุณพี่โจ้เขาจะใช้ตัวช่วยไหม
ไหนขอความเห็นใครว่าเขาจะใช้ตัวช่วยบ้าง

เพราะ ว่า เพราะผม รู้สึกว่าผมมองเห็นแว่นดำทะลุไปในตาเขาแล้ว

ก็ไม่สามารถที่จะตัดสินใจแทนเขาได้
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

นี่

เราก็มาเอาใจช่วยนะฮะคุณโจ้กัน
ให้ผ่านเพลงนี้ไปให้ได้

จะได้ระลึกความหลังกันนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วนะครับเพลงที่สามมูลค่า

เพลง มาครับ
ปิดไฟใส่กลอนจะเข้ามุ้งนอน
คิดถึงใบหน้า
นั่งเขียนจดหมาย

โรงงานทอผ้า
ถึงคนชื่อฉันธนา

ท่านเป็นประจำ
ลายมือไม่ดี

หากคำพูดใดไม่ถูกหัวใจหรือไม่ชื่นช่ำ
ขอจงยกโทษถ้อยคำที่ผมเพียงพร่ำบอกรักคุณมา
หากผิดพลั้งไป อภัยเถิดฉัน
ธนา ผมคนบ้านป่า
ถ้อยวาจาไม่หวานกินใจ
ภาพถ่ายลายเส้นผมส่งให้เป็นของขวัญปีใหม่
หากคุณเกลียดชังเมื่ออ่านด้านหลังแล้วโยนทิ้งได้
หรือเอาไปฉีกเผาไฟ อย่าเก็บเอาไว้ให้มันบาดตา
หากคุณการุณก็ส่งรูปคุณ
ให้ดูแทนหน้า ช่วยเซ็นรูปไป
ว่ามอบด้วยใจสาวโรงทอผ้า
ผมจะเอาไว้บูชา มอบความศรัทธา
รักจนวายปราณ
จะปักหัวใจ หัวใจรักคุณนานนาน
รักสาวโรงงานสาวโรงงานชื่อฉันธนา
ไม่ได้ฟังเพลงนี้จนจบมานานมากแล้วนะฮะ
แหมฟังแล้วนึกถึงวัยละอ่อนนะฮะรู้สึกจะอยู่มศ

อ๋อตอนนั้นเรียน มหาลัย

เป็นไงครับผมคิดว่าถูกต้องทั้งหมดไหม

เย้

ดีนะได้หน้าตาค้ำไว้
เขาเรียกว่าฮาลำเอียง

ร้องถูกหรือผิดมาดูกัน

คุณโจ้ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
ได้

สองหมื่นบาท

ร้อง คุณโจ้

ว่ามันนึกวิบขึ้นมาได้ทันที วิบหนึ่งนะฮะ
ก็ นึกถึง เนื้อเพลงเนี่ย ชอบเอาไปแปลง
ลกชอบเอาไปร้อง มันคอยจะแถลบอยู่เรื่อยอย่างเงี้ย ผมนึกถึง
ว่านึกถึงครูที่แต่งเพลง
เพลงนี้คือเพลงฉันทนาที่รักนะครับ
ครูน่าจะน่าจะเป็นครูสุชาติ
ศิลปินคือคุณรักชาติสิริชัยนะครับ
เป็นเพลงดังสร้างชื่ออย่างยิ่งใหญ่เลยให้คุณรักชาติศิริชัยนะครับ
ผลงานการแต่งของสุชาติเทียนทอง
เพลงนี้ได้รับรางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทานนะครับ ครับ
เป็นเพลงยอดนิยมสูงสุดประจำปีสองพัน

เป็นเพลงที่ดังมากในช่วงหนึ่ง
ดังขนาดว่าเอามาเรียกกันว่าสาวโรงงาน

แต่นั้นมา นะฮะแหมต้องใช้ว่าเรามาถึงจุดนี้กันได้อย่างไร
จุดที่คุณผ่านไปแล้ว๓เพลง
มีเงินอยู่ในกระเป๋าแน่

ได้เวลาพักผ่อนอีกหนึ่งอาทิตย์

ที่ผมร้องทั้งสามเพลงผมร้องไปแล้วประทับใจ

เพลงนี้เราก็ไม่อยากจะได้ยินในรายการของเรา เนี่ย

แต่ว่ารับประกันว่าครั้งหน้าเวลาเปิดจอทีวีมา
คุณผู้ชมเปิดมาปุ๊บเห็นพี่โจ้นะวันอาทิตย์บ่าย๓
แล้วจะพูดคำนี้เลยว่าเฮ้ยมาอีกแล้วโจ้ไงจะใครล่ะ

ก็มาดูการต่อสู้อันเข้มข้นของคุณโจ้ได้ใหม่นะฮะ
ในสัปดาห์หน้ามาติดตามว่าเขาจะทำเงินล้านได้สำเร็จหรือไม่
ทุกวันอาทิตย์นะครับเวลาบ่ายสามโมงทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้
วันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ร่วมเล่นเกมนะครับ
ก็สะสมแต้มกันไว้ลุ้นรับรางวัลกันต่อไป
ค่ะแต่ถ้าเกิดยังไม่เต็มอิ่มยังไม่จุใจนะคะ
สามารถติดตามพวกเราได้นะคะในเพจร้องได้ให้ล้านค่ะ
ภาษาไทยง่ายเจอเลยค่ะคุณคะ
ทักทายพูดคุยได้เดี๋ยวเรามีแอดมินนะคะ

ก็แอบส่องเข้าไปพูดคุยกับคุณเช่นกันค่ะ

วันนี้ผมนะครับและคุณเป๊กกี้คุณโจ้นะครับ

สวัสดีครับ
คิวเองนี่เขาแต่งตัวเหมือนคุณชาย
ปกติอยู่บ้านก็ไม่ได้ใส่แล้วครับ
ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเลยเหรออยู่บ้านเหรอ

จนจะมาขึ้นตอนสองเดือนถึงสามเดือน
เชียน อันนั้นหมา

พี่จะซอกคอหนูตี
คนงามพี่ตำเฝ้าจองน้องเจ้า คุณโจร้อง ไทยรัฐทีวีสัญจรครั้งที่ สาม เสาร์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้ พบกับ

ศิลปินชื่อดังมากมาย และกิจกรรมสนุกๆ จากช่องไทยรัฐทีวี ณ ลานอีเวนต์อยุธยาซิตี้พาร์ค
บ่ายสองโมงเป็นต้นไป